ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาคารอยู่ต้องหมั่นไปดูแลอาคารอะไรของตัวเองด้วยนะ

เจ้าของเขาไม่ได้มาดูอาคารที่นี่ประมาณสักห้าปี

เพราะว่ากลายเป็นว่ามีชาวอินเดียเนี่ย

เปิดเป็นบาร์โชว์ติดป้ายแบบนี้เลยคุณ

แล้วข้างบนนะเปิดเป็นห้องเช่ารายวันรายเดือน
เดี๋ยวก่อนคือเขามีเจ้าของแล้วมีคนอยู่ดีมาตกแต่งสถานที่เขาใช่

ก็นี่ไงทำอะไรทุกอย่างเสร็จสับไปหมดเลยเจ้าของตัวจริงถึงขั้นงงคนนี้แหละค่ะ

ใช่ คนนี้คือคุณสุพนัทชินวัฒน์อายุ สามสิบ ปีค่ะ เป็นเจ้าของตัวจริงนะ
แล้วก็ไปบอกตำรวจคุณตำรวจต้องไปฟ้องที่โรงพักเมืองพัทยานะ
บอกว่าคุณตำรวจมาดูหน่อยเนี่ยอาคารพาณิชย์ผมอะนะ
เนี่ยสองคูหาอยู่ริมถนนพัทยาใต้สายสามอะตรงที่จะไปท่าเรือแหลมบาลีไฮอะ
กลายเป็นว่าตอนนี้มันยังใช่อาคารผมอยู่ไหม
อยู่ ผมมีเอกสารอะไรต่างๆแต่ทำไมชาวอินเดียมายึดครองอะ

เปิดเป็นขับบาร์เฉยแถมเปิดเป็นห้องเช่ารายวันรายเดือนอีก
หน้าอาคารติดป้ายชื่อบาร์ติดป้ายชื่อคลับเอาไว้
มีประตูลับด้วยนะคุณเปิดเข้าออกด้านหลังได้
ในอาคารเข้าไปดูซิข้างล่างทำเคาน์เตอร์ทำห้องโชว์
ทำบาเบียไว้ชั้นสอง สาม สี่โอ้เปิดเป็นห้องเช่ารายวันรายเดือนค่ะ
แล้วบางห้องก็มีคนอยู่จริง
ขึ้นไปดูข้าวของต่างโดนรื้อก็พังเสียหายเหมือนกันนะคะ
คนที่เขาดูแลอาคารนี้เป็นชาวอินเดีย
เขาอยู่หลังอาคารบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไงรู้ไหม
ผมรู้จักกับเจ้าของบาร์เป็นคนอินเดีย

ผมไม่รู้หรอกว่าเจ้าของอาคารตัวจริงคือใคร
ผมแค่เป็นลูกจ้างเขา ใช่แล้วตอนนี้นายผมชาวอินเดียไม่อยู่ไทย
เขากลับอินเดียไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขากลับมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะบอกให้มาหาตำรวจละกันลูกจ้างบอกแบบนี้
แล้วตัวคุณสุพนัทเจ้าของตัวจริงนะ
เอาเอกสารเอาโฉนดที่ดินมาให้กับผู้ดูแลชาวอินเดียดูเลย
บอกว่าเฮ้ยคุณคุณดูนี่โฉนดที่ดิน
ของผมจริงผมคือเจ้าของตัวจริง
ก็บอกด้วยนะว่าเดี๋ยวผมจะปิดล็อกประตูทั้งหมดเลยห้ามคนเข้าออกใครที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนเนี่ยผมอะจะให้จะให้เขาออกไปเขาบอกว่าผู้ที่พักเนี่ยนะจะให้อยู่ไปก่อน
กว่าจะเจอชาวอินเดียที่มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของอาคาร
แล้วเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีเลย
ลองฟังคุณสุพนัทเจ้าของตัวจริงค่ะ
เข้าครอบครองตึก ผมมีตึกนี้ไว้ แล้วผมไม่ได้เข้ามาดูประมาณ ห้า ปี แล้วจนผมมาดูวันนี้ ก็ทราบว่ามีชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวอินเดีย ได้มา
ทำการเข้าครอบครองตึก โดยทำธุรกิจถ้าจะเป็นห้องเช่าหรือเป็นอะไรตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบ วันนี้เราก็เลยเชิญทางด้านเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นสักขีพยาน

เป็นร้านของอินเดียเป็นของต่างชาตินะครับ
ครับก็ตกใจอะครับ เพราะว่าตึกเราเองโฉนดก็เป็นของเราเอง แต่ว่าวันเนี้ยผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมชาวต่างชาติเข้ามาครอบครอง ครับ ผมเซ็งเลยอะ นี่ไม่ได้มา
ดูอาคารตัวเองห้าปีจู่ๆนี่มาโดนแบบนี้ไปเลยผมต้องรู้ให้ได้ใครอยู่เบื้องหลังเรื่อง
เอาป้งเอาป้ายมาติดผมต้องรู้ให้ได้เดี๋ยวเขาบอกว่า
เขาไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยานะคะ แล้วเดี๋ยวจะปรึกษาทนายความด้วยจะเรียกร้องค่าเสียหายจากชาวอินเดีย ต่อไปด้วยค่ะ ครับ